ที่แรกเราจะพาไปตลอดเที่ยวกันที่เชียงคานอีกหนึ่งอำเภอในจังหวัดเลยที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงค่ะ
โดยหุบเขาลูกเล็กลูกน้อยที่โอบล้อมธรรมชาติที่สวยงามทำให้เชียงคานเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ
มาถึงเชียงคานทั้งทีเราก็ต้องตื่นแต่เช้ากันหน่อย เพื่อมาชมวิวทะเลหมอกที่ภูทอกยามเช้าสุดฟินแบบนี้ บอกได้เลยล่ะค่ะ ว่าคุ้มค่ากับการตื่นเช้าอย่างแน่นอน
ด้วยความยิ่งใหญ่ของปุยเมฆสีขาวๆที่ปกคลุมไปทั่วเมืองเชียงคานยามแสงแรกของวันใหม่
โดยทะเลหมอกภูทอกแห่งนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเช้ามืด
และจะเริ่มสลายไปในช่วงสายค่ะ
แบกเป้ไปเที่ยวกันต่อที่หินสามวาน
ปฏิมากรรมธรรมชาติสุดอลังการหนึ่งเดียวของโลก
กับแหล่งท่องเที่ยวสุดอเมซิ่งของจังหวัดบึงกาฬ
ด้วยการมารับแสงแรกของวันกลางภูผาและม่านหมอกที่หินสามวาน
ที่ดูคล้ายกับฝูงครอบครัววานที่มีทั้งพ่อวานแม่วานและลูกวาน
ด้วยการสร้างสรรค์จากธรรมชาติที่มีมานานกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปีเลยทีเดียวค่ะ
ที่นี่ยังเป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่สวยที่สุดในภูสิงห์อีกด้วยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ไต่ระดับขึ้นมาที่ขอบฟ้า
ทำให้เห็นแสงสีส้มของพระอาทิตย์ไล่เฉดสีกัน
ตัดกับสีขาวของทะเลหมอกแบบนี้สวยงามไหมล่ะคะคุณผู้ชม
หลบความวุ่นวายไปสัมผัสอากาศเย็นกับไอหมอกขาว
ในอ้อมกอดของธรรมชาติกันที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี
ชมวิวงามยามเช้าจุดแรกกับจุดชมวิวเนินกูดดอย
ฟินไปกับวิวภูเขาเคล้าหมอก
ซึ่งเป็นจุดที่สามารถมองเห็นเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมนั่นเอง
และอีกจุดชมวิวไฮไลท์ของอุทยานก็คือ จุดชมวิวเขาช้างเผือก เขาในฝันของนักผจญภัยหลายๆ คนค่ะ
ซึ่งจุดนี้เราจะสามารถมองเห็นเขาช้างเผือกได้แบบพาโนรามาใกล้สุดๆเลยล่ะค่ะ
ใครที่อยากจะมาผจญภัยที่เขาช้างเผือกต้องรอกันอีกนิดนึงนะคะ เพราะทางอุทยานจะเปิดให้จองเพื่อเข้าไปเดินเขา และพักค้างแรมเพียงปีละ สองถึงสาม เดือน ในหน้าหนาวแบบนี้เท่านั้นค่ะ
และที่สุดท้ายลงใต้ไปสัมผัสอากาศหนาวๆทะเลหมอกสวยๆกันที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
มาชมความอลังการของทะเลหมอกไอเยเวง ที่มีหมอกหนาปกคลุมยอดเขาราวกับผืนผ้าห่ม เรียกว่าเป็นแหล่ง Unseen Thailand แดนใต้เลยทีเดียว
เพราะที่นี่มีทะเลหมอกให้ชมได้แบบตลอดทั้งปีค่ะ เพราะว่าพื้นที่ในอำเภอเบตงเป็นพื้นที่ที่อยู่บนที่สูง แล้วก็มีอากาศเย็นนั่นเอง
และยังเต็มไปด้วยป่าไม้ แหล่งน้ำ และเมื่อไอแดดตอนเช้ากับความชื้นมาสัมผัสกัน ก็จะเกิดเป็นทะเลหมอกที่สวยงาม ยาวแบบสุดลูกหูลูกตาไปเลยค่ะ
และนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชมวิวสวยรับทะเลหมอก เที่ยวได้ไม่มีเบื่อที่ตลอดข่าวของเรานำมาแนะนำในวันนี้ค่ะหนาวนี้
ใครยังไม่มีคนให้กอด ลองมากอดทะเลหมอกสวยๆแบบนี้ดูนะคะ รับรองฟินเฟอร์
เป็นไงคะชมวิวทะเลหมอกสวยที่เมืองไทยเที่ยวได้แบบไม่มีเบื่อ
ไม่ว่าคุณจะอยากเที่ยวทะเลหรืออยากเที่ยวเขาคุณก็จะไปเที่ยวได้ทั้งสองที่เพราะมันคือทะเลหมอกค่ะ ว้าว